และนี่ก็ไม่นานเกินรอเหมือนกันค่ะสำหรับงานประกาศผลรางวัลนาตราชครั้งที่สิบสองนะคะ
วันเสาร์ที่จะถึงนี้แล้วนะคุณผู้ชมนะแต่ถ้าคุณผู้ชมได้ติดตามก่อนหน้านี้
มันมีดราม่าเรื่องของการนำเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลนักแสดงนำหญิง
ที่ไม่มีชื่อของพี่ใหม่เจริญปุระและเบลล่ารานีจากละครเรื่องกงกรรม
แต่กลับถูกเสนอเพียงชื่อรวมอยู่ในรางวัลทีมนักแสดงยอดเยี่ยมเท่านั้นค่ะ
ล่าสุดเรามีโอกาสได้เจอตัวนางเอกดังอย่างเบลล่ารานีนะคะเจ้าตัวได้ชี้แจงเกี่ยวกับเรื่องนี้
โดยเผยว่าไม่ทราบเกี่ยวกับการส่งชื่อเข้าชิงรางวัลส่วนตัวไม่น้อยใจ
มองว่าในฐานะนักแสดงการได้รับคำชื่นชมจากคนดูก็ถือว่าเป็นรางวัลที่ยิ่งใหญ่แล้วค่ะ
ไม่รู้ขั้นตอนอะไรเลยก็แบบจะเห็นแต่ที่คนแท็กมาอะไรอย่างนี้ค่ะ
เบลไม่ได้ถามทางช่องเลยอะค่ะอืมแต่เบลเชื่อว่ามันไม่มันไม่ใช่แบบเกิดจากความผิดพลาดหรืออะไรหรอก
ไม่ค่ะไม่ค่ะเราก็มีชื่อละครมีชื่ออะไรเข้าชิงคือเบลเชื่อว่าการที่เราทำงานกันแบบอย่างเรื่องกรงกรรมอย่างเงี้ย
คือมันเป็นทีมอะค่ะมันเป็นแบบกลุ่มนักแสดงคือไม่ใช่คนใดคนหนึ่งอยู่แล้วละครมีชื่อเข้าชิงหรืออะไรก็ตามอันนี้คือแบบมันคือที่สุดแล้ว
แล้วก็การได้รับผลตอบรับที่ดีจากคนดูอันนั้นคือมันเป็นรางวัลของพวกเราทุกคนแล้วอะค่ะ
อืมนอกจากนี้นะคะเบลล่าก็ยังได้เผยถึงทริปตะลุยปีนเขากับพี่เวีย
ซึ่งเจ้าตัวบอกว่าโอ้โหสนุกมากแล้วก็ท้าทายสุด
ส่วนโมเมนต์หวานที่ฝ่ายชายโพสต์เจ้าตัวก็ตอบแบบขำนะคะว่า
ฝ่ายชายก็แอบเขินเหมือนกันแล้วเวลาที่หวานออกสื่อแหม
โพสต์ขนาดนี้ยังจะเขินกันอีกนะคะแต่ก็ดีค่ะ
ทำให้แฟนคลับได้ชุ่มชื้นหัวใจเวลาเห็นภาพคู่ของทั้งคู่นะคะ
แต่ว่าเกิดเป็นเบลล่าก็ต้องอดทนนิดนึงนะ
ใช่ค่ะเพราะว่าทริปแต่ละทริปของพี่เวียเนี่ยค่อนข้างโหดอยู่เหมือนกันนะคะ